คุณผู้ชมวงการนี้อยู่ยากจริง

ถ้าคุณเป็นพระไปด้วยจิตใจที่อยากศึกษาธรรมะจริง

เพราะว่าคุณจะไม่มีร่องรอยมีเรื่องราวในอดีต
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีจุดเล็กแบบนี้ คุณอยู่ยากแน่นอนล่าสุด
วัดดังนนทบุรีเจอภาพนี้เข้าไปเต็ม
โอ้โหเพจแม่ทัพลิงจุ๊กรูเอามาโพสต์ไว้นะคะบอกว่า
ทางบ้านเขาฝากมาครับในรูปเล่นไพ่จัดงานวันเกิด

วัดบางแพรกอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เท่าที่แอดเห็นคือล้อมวงเล่นไพ่กินซูชิไม่เห็นเหล้าก็ให้ความเป็นธรรมนิดนึง
โถฮ่าฮ่าอันนี้คือต้นทางที่เพจลงไว้นะคะ
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่วัดบางแพรกเลยเมื่อวานนี้ทุ่มหนึ่ง
วัดเนี่ยมีงานประจำปีพอดีเลยระหว่างวันที่สามถึงห้ากุมภาพันธ์
ไปเจอพระครูเกษมธีรคุณเจ้าอาวาสวัดนะคะท่านบอกว่า
ภาพนี้เกิดขึ้นจริงและเกิดที่วัดบางแพรกจริง
แต่มันเป็นเรื่องเก่าเล่าใหม่โยมมันเป็นภาพตั้งแต่นู้น
ตุลาคมปีหกสี่นั่นน่ะเดี๋ยวอัตมาจะเล่าให้ฟัง
คือภาพนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าวัดเนี่ยเอาตู้เงินบริจาคภายในวัด
มาช่วยกันนับเงินเพื่อจะฝากเข้าบัญชีวัด
ซึ่งก็มีพระที่เป็นสหธรรมิกจากวัดอื่นมาช่วยกันนับเงิน
ทีนี้จังหวะที่กำลังนับเงินกันอยู่เนี่ย
ก็มีคนเอาไพ่ที่มีคนมาถวายไอ้ไข่ออกมานั่งเล่นหยอกล้อกันด้วยความคึกขนอง

อาตมาที่เป็นเจ้าอาวาสก็นั่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนั่นแหละ
ทีนี้อัตมาไม่รู้อย่างหนึ่งก็คือว่ามีอดีตพระรูปหนึ่ง
ปัจจุบันเป็นคารวาสเพราะศึกไปแล้วนะที่อยู่ในวงอะแอบถ่ายภาพนี้เอาไว้
และอาตมามารู้ทีหลังว่าเขามีปัญหากับพระรูปหนึ่งที่นั่งอยู่ในวง
พออดีตพระรูปนี้ศึกออกไปก็มีความพยายามจะส่งรูปนี้ร้องเรียนไปยังที่ต่าง
เพื่อต้องการให้พระคู่กรณีในรูปเนี่ยศึกออกจากพระ
มันไม่ใช่ภาพใหม่ที่เพิ่งเกิดมันเป็นภาพตั้งแต่ปีหกสี่ซึ่งเราก็ไม่ไม่ทราบเจตนาของของผู้ที่โพสต์ว่า โพสต์เพื่ออะไรต้องรอ ทางผู้ใหญ่ว่าจะจะให้ไปชี้แจงวันไหนก็ต้องต้องต้องรอฟัง ก็ต้อง ชี้แจงเรื่องจริงอย่างนี้เอก็จะชี้แจง เรื่องจริง แบบนี้ งเพราะว่าหนึ่งไม่ไม่ได้ปฏิเสธ ไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่า มันเป็นภาพเก่าตั้งแต่ปีหกสี่ดังที่ได้บอก ค่ะ
คือเจ้าอาวาสก็บอกว่าไม่รู้เจตนาของคาราวาสรายนี้เหมือนกัน

เพราะหลังตกเป็นข่าวเจ้าคณะอำเภอและผู้อำนวยการ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็โทรมาสอบถาม

ก็ไม่แน่ใจว่าการเอาภาพเก่าไปร้องเรียนตามเพจต่าง
ช่วงที่วัดกำลังจัดงานประจำปีเนี่ยอยากจะดิสเครดิตวัดหรือเปล่า
ทีนี้พอเจ้าอาวาสตอบมาแบบนี้
เพจแม่ทัพลิงจุ๊กรูโพสต์เพิ่มเลยค่ะ ครับ

หอกเล่นไหมล่ะรูปในวงมีเจ้าอาวาสคนของวัดอยู่คนเดียว
ส่วนพระรูปอื่นมาจากวัดโมลีทั้งนั้น
นัดกันมาปาร์ตี้ตามรูปเลย
แล้วไอ้ที่อ้างว่ามานั่งนับเงินตู้ทำบุญเนี่ย
เจ้าอาวาสไปเอาพระวัดโมลีมานับทำไมกลางค่ำกลางคืน พระลูกวัดและกรรมการวัดก็มี
แม้วงการนี้นะ สตรอเบอรี่ขออนุญาตใช้คำนี้แทนได้ไหมคะ
ฮะ คือเขาใช้คำอื่นแต่ดิฉันขออนุญาตใช้คำนี้ได้ไหมคะ
แม้วงการนี้นะสตรอเบอรี่เก่งกว่าคาราวาสอีก
เห็นมาเยอะแล้ว หนักเข้าไปอีกคราวนี้มีชื่อวัดเพิ่มมา
มีอีกเหรอครับ วัดโมลีก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัดโมลีนะคะ
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเจอคนดูแลวัดโมลี
เขาบอกเขาอยู่วัดนี้มาสามสิบกว่าปีแล้วเราก็เลยสอบถามเลยว่า
ช่วยดูหน่อยได้ไหมคะ พระในรูปเนี่ยคือพระวัดโมลีหรือเปล่า
เขาบอกไม่ใช่แน่นอน อืม
ผมดูแลวัดมาตลอด แต่พระรูปเนี้ย ค่ะ อืม
ผมไม่วัดโมลีไม่มีประเรียนแปดครับไม่เคยมีเลย
ดูจากในรูปแล้วพี่ก็ไม่คุ้นใช่ไหมว่าพระองค์นี้ ไม่คุ้นครับ
ไม่คุ้นไม่คุ้นเลยครับ
ไม่ใช่วัดโมลีไม่ใช่วัดโมลีครับ
สององค์ที่เห็นนี่คือไม่ใช่เลยครับวัดมุรีไม่มีพระแบบนี้
ไม่มีรูปหน้านี้มีแต่พระป่วยและพิการแล้วก็มีพระ
แก่หนุ่มอย่างนี้ไม่มี เนี่ยค่ะคุณชนะชัยเขาบอกเลยว่า
นี่ถ้าผมจับตัวได้นะว่าใครเอารูปไปลงนี่จะฟ้องให้เข็ดเลยอะ
ทำให้วัดทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย แต่เรื่องนี้เจ้าคณะอำเภอบางบัวทอง
นิ่งนอนใจนะคะก็มีการตั้งคณะกรรมการสงฆ์ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็จะมีการดำเนินการตามมติคณะกรรมการสงฆ์ต่อไปนะคะ อย่างที่บอกว่า
คือเอาจริงเราเห็นที่มันเป็นข่าวแบบภาพเก่าเล่าใหม่หรือว่าไม่ได้ตั้งใจหรืออะไรก็หลายครั้งเหมือนกัน
แต่เอาจริงจริงภาพเก่าเล่าใหม่ก็แปลว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงในอดีตและอย่างที่บอกว่า
คือถ้าเราไม่ไม่มีอะไรให้เป็นจุดดำให้เขาจี้อะ มันก็จะไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น
เอาจริงเห็นภาพนี้จะด้วยความคึกขนองหรืออะไรก็แล้วแต่ชาวบ้านก็เสียศรัทธาไปแล้ว
ชาวพุทธก็ไม่สบายใจ คือถึงแม้จะไม่ถึงขั้นอาบัติปาราชิก
แต่สุดท้ายแล้วก็โลกะวัชชะโลกติเตียนก็อยู่ที่ศรัทธาของคาราวาสญาติโยมอะค่ะ
ว่าจะอยากนับถือไหมถ้าเห็นภาพแบบนี้นะคะ